ส่วนอีกหนึ่งคดีนะคะเขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับคดีหญิงไก่นะคะ
ซึ่งอดีตลูกจ้างของพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ
ได้เข้าแจ้งความ ซึ่งเป็นการแจ้งความบอกว่าถูกอดีตนายจ้างนะคะ
ฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้นะคะหลังจากถูกแจ้งข้อหาในข้อหารักทรัพย์นะคะ
มูลค่ากว่าสองแสนบาทด้านนายจ้างก็เปิดเผยว่า
หลักฐานทั้งหมดบอกว่าอยากจะให้ไปต่อสู้กันในชั้นศาลนะคะ
ซึ่งนางสาวจุลาลักษณ์พุทธสารวงศ์และนางสาวกันนิกาพุทธสารวงศ์
และนางสาววรัญยรดาวิทูลวัฒนาค่ะเป็นอดีตพนักงานขายของบริษัทเสียงประชาชนไทยจำกัด
นำเอกสารหลักฐานเข้ายื่นฟ้องต่อสารอาญากรุงเทพใต้ค่ะ
ให้ดำเนินคดีกับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนอดีตประธานที่ปรึกษากระทรวงกลาโหม
และประธานบริษัทเสียงประชาชนไทยจำกัดที่เป็นอดีตนายจ้าง
ในข้อหาแจ้งความแล้วก็ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จกับเจ้าพนักงาน
ให้ได้รับโทษทางอาญาเนื่องจากอดีตพนักงานขายทั้งสามคนนะคะ
ถูก พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนได้แจ้งข้อหาไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
เป็นการเอาผิดในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์กับนายจ้าง
เป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร
มูลค่ารวมกว่า สองแสนบาทค่ะ
อดีตพนักงานขายทั้งสามคนบอกนะคะว่าไม่เคยลักทรัพย์ตามที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ได้ลาออกจากบริษัทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
จากนั้นจึงถูกแจ้งความดำเนินคดี
โดยมีตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะนำบันทึกแจ้งความไปแสดงที่บ้านพัก

ยืนยันว่าส่วนตัวไม่เคยมีปัญหากับนายจ้าง
ทั้งช่วงเวลาของการทำงานแล้วก็ช่วงที่หลังจากการลาออกไปแล้วด้วย
นายเจริญแก้วยอดล่าทนายความเปิดเผยว่าจากหลักฐาน
มั่นใจว่าผู้เสียหายไม่ได้กระทำความผิดใดค่ะ
เชื่อว่าน่าจะมีทางต่อสู้ในข้อกฎหมาย
ซึ่งก็ได้นำหลักฐานมายื่นฟ้องต่อสารด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ผู้เสียหายถูกอดีตนายจ้าง
แจ้งความเอาผิดเชื่อว่าน่าจะเกิดจากปัญหาความขัดแย้ง
ภายในของบริษัทบางคนกับเจ้าของบริษัทค่ะ
ด้านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
เปิดเผยทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าทั้งสามคนเคยเป็นพนักงานจริง
โดยภายหลังจากที่ลาออกไปหมดแล้วนะคะ
ได้ออกจากบริษัทโดยไม่มีการลาออก
ตรวจสอบพบว่ามีการขโมยทรัพย์สินจริง

โดยคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาใน
ชั้นศาลและยืนยันด้วยนะคะว่าการฟ้องครั้งนี้เป็นการฟ้องผิดคน
เพราะว่าขณะนี้ตนเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทดังกล่าวแล้ว
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดขอให้ไปสู้กันในชั้นศาลค่ะ
เบื้องต้นสารอาญากรุงเทพใต้รับคำร้องพร้อมนัดคู่ความ
ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ย ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ